ก็เก่งไม่แพ้กันเลยสำหรับน้องฟางสาวสวยหน้าหวานของเราเมื่อวานเราเล่าไปแล้วนะว่าน้องเนี่ยเรียนจบปริญญาโทมาหมาดเลย
ที่ขึ้นภาพพี่ว่านเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะเขาเป็นหวานใจตัวจริงตอนนี้นั่นเองก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับฟางธนันทร
ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะไม่ได้ไปที่นู่นนะแสดงความยินดีนี่แหละ
พี่ว่านบอกว่าก็ยังไม่ได้มีของขวัญอะไรให้แล้วก็บอกว่าดีใจที่ฟางเนี่ยกลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว
เพราะว่าจะได้มีเวลาเจอกันมากขึ้นค่ะส่วนต่อจากนี้จะมีโอกาสเดินหน้าประเทศไทย
ไม่ใช่ เดินหน้าพัฒนาความสำคัญได้ยังไงบ้างเอาไปถามพี่ว่านค่ะ
ยังไม่มีเลยครับเออลืมไปเลยนะครับ แล้วมีทวงไหมอะ คือผมว่าคนที่คบกันเนี่ยนะ
หรือว่าเข้าใจกันแล้วเนี่ยมันไม่ต้องทวงของกันอ่าอันนี้เป็นเพื่อนที่ไม่สนิท
ต้องทวงของกันเพื่อนยืมตังค์ต้องทวงเหมือนชีวิตปกติอะกลับมาแล้วก็จะได้เออ
มีเวลาเจอกันบ่อยขึ้นกินข้าวด้วยกันให้มันเป็นชีวิตปกติของของคนที่มัน
อยู่ใกล้กันได้แล้วเราไม่สามารถแบบชอบใครคนเดียวในในองค์กรหนึ่งได้
เราก็คือต้องแบบดูแลทั้งหมดอะไรอย่างนี้
หมายถึงว่าสนิทกันเอาไว้ซะก็ดี

น้องบอกว่าเราเข้าทางแม่หนักมาก

โอเคโอเค หรือชอบแบบหวานมาก

ก็วางแผนเอาไว้แต่มันยังไม่ใช่เร็วนี้อยู่แล้วครับ

พี่ว่านพี่แจ๊คพี่ว่านช่วงนี้เขาเป็นนักร้องหรือเป็นคนขายขนมครก

ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าคู่นี้จะเปิดใจหรือเปล่า

คิดว่าเป็นสไตล์ใหม่ไม่ใช่เวทลุคนะ
ไม่ใช่ฝนตกช่วงนี้ฟ้าฝนนะครับ